เช็ครถ สิบแปด รายการครบแต่แหมหม้อน้ำแห้งแบบนี้ต้องยกเครื่องใหม่แล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่สามารถรายงานสภาพอากาศได้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะคะ
ช่วงนี้ใกล้เข้าสู่เทศกาลการท่องเที่ยวหลายคนต้องใช้รถในการขับรถไปที่ไกล
อย่าลืมเช็คหม้อน้ำเติมน้ำให้หม้อน้ำรถเราด้วยแล้วก็ที่สำคัญเติมน้ำให้ตัวเราเอง
เพราะช่วงนี้อากาศร้อนระวังจะเป็นโรคลมแดดหรือฮิสโตรกนะคะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงโมเดลจำลองสภาพอากาศ
แล้วจะพบว่าช่วงนี้ประเทศไทยเนี่ยอากาศร้อนจัดเลยนะคะตั้งแต่เหนือจนถึงใต้เลยทีเดียวค่ะ
เฉพาะช่วงเที่ยงไปจนถึงบ่ายสามเป็นช่วงที่สะสมความร้อนจึงต้องระมัดระวัง
จากนั้นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งก็คือหย่อมความร้อนที่อยู่บริเวณภาคอีสานค่ะ
มีปกคลุมตรงนั้นรวมไปถึงมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดมา
จึงทำให้เกิดสภาพอากาศแปรปรวนมีลักษณะเป็นเหมือนลมฝนฟ้าขนอง
แล้วอาจจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ก็ได้นะคะส่วนภาคใต้ในระยะ
ท่องเที่ยวทะเลได้สบายสบายเลยนะคะส่วนใครก็ตามนะคะที่จะทำงานกลางแจ้งระมัด
ระวังเรื่องของแดดร้อนให้ดีค่ะแล้วก็เตรียมการให้ดีนะคะในช่วงวันที่สิบ
ถึงยี่สิบสอง มีนาคมนี้โดยทั่วไปอากาศร้อนถึงร้อนจัดเลยล่ะค่ะ
สำหรับภาคเหนือภาคอีสานอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
โอกาสเกิดฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ค่ะ
จุดใดที่ไม่มีฝนอากาศร้อนอบอ้าวอุณหภูมิสูงสุดประมาณสามสิบหกองศา
แต่รู้สึกได้ถึงสี่สิบองศา
ดังนั้นควรงดกิจกรรมกลางแจ้งในตอนกลางวันช่วงที่แดดร้อนจัดนะคะ
ส่วนภาคกลางค่ะอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน
ฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
บริเวณใดที่ไม่มีฝนอากาศร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด องศา
แต่รู้สึกร้อนได้มากถึงสี่สิบองศา
จึงต้องระมัดระวังอันตรายจากโรคลมแดดค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกทะเลคลื่นลมสงบสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
ส่วนภาคใต้จะมีฝนทั้งสองฝั่งร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ค่ะ
เน้นตกบริเวณพื้นที่ริมชายทะเลคลื่นสูงโดยเฉลี่ยประมาณหนึ่งเมตร
จุดที่ไม่มีฝนอากาศร้อนจัดดังนั้นควรจิบน้ำบ่อย
เพื่อเติมความชุ่มชื้นให้กับร่างกายและลดอุณหภูมิของร่างกายค่ะ
และสวมอุปกรณ์ป้องกันแดดในช่วงที่ต้องออกแดดนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
มีอากาศร้อนและฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาจะร้อนจัดในช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะคะ
ดังนั้นนะคะสิ่งที่ต้องเตรียมพร้อมก็คือ
การป้องกันตัวเองจากแสงแดดไม่ว่าจะเป็นกางร่ม
ทาครีมกันแดดหรือจิบน้ำบ่อยเพื่อบรรเทาความร้อน
แล้วก็ลดอุณหภูมิในร่างกายป้องกันโรคลมแดด
ใครจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนคุณก็เช็คสภาพรถกันด้วยนะคะ
ตอนนี้รถพร้อมเรียบร้อยเดี๋ยวให้ลูกค้ามาเช็คความแรงของเครื่องหน่อย
ดิฉันขอตัวไปดูแลลูกค้าก่อนนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ